ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องแก้ไขทุกปีนะฮะ

คณะหรือชุดเฉพาะกิจขึ้นมาทำงานเรื่องของ

ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพ

สวัสดีครับคุณบุ๊คค่ะคุณน้ำแข็งครับ

ก็มีแฟนรายการนี้โทรเข้ามาถามว่าจริงหรือเปล่าเนี่ย
มีข้อความที่โปรยหัวเอาไว้ว่า

พอไม่มีตลาดก็หันมาโทษรัฐบาลอีก

บรรยายว่าตอนนี้เนี่ยคนจีน
เขากำลังต่อต้านทุเรียนจากประเทศไทย
แล้วเขาก็หันไปซื้อไปกินทุเรียนจากเวียดนาม

ใกล้ใกล้บ้านเราเหตุผลเพราะ
เขาเจอทุเรียนอ่อนจากประเทศไทย
แล้วก็เจอกันหลายรายจนเกิดกระแสปากต่อปาก
ไม่ซื้อทุเรียนจากประเทศไทย

โอ้ ข้อความที่เธอโพสต์ยาวครับ
แต่สรุปสั้นอย่างที่ว่านี่แหละ
นึกถึงในอดีตที่เคยเป็นนักข่าว
เคยทำข่าวที่ต่างประเทศฮ่องกง
บางประเทศเขาต่อต้านเลิกซื้อสินค้าพืชไร่จากไทย
เช่นสินค้าข้าวโพดอะไรพวกนี้

เราเนี่ยปลอมปนเอาโน่นนั่นนี่
ใส่เข้าไปในกระสอบใส่ข้าวโพด
รัฐบาลก็ต้องกระโดดลงมาแก้ปัญหาอยู่นาน
ถึงจะเรียกความเชื่อมั่นเชื่อถือให้กลับคืนมาได้

มันกลับมาหลอกหลอนวงการค้าระหว่างประเทศอีกแล้วหรือครับ
ผมก็ไลน์หาคุณอลงกรพลบุตร
คุณอลงกรพลบุตรเป็นประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีเกษตร
ที่ได้รับมอบหมายจากรัฐมนตรีให้ดูแลเรื่องพวกนี้
คุณอลงกรอ่านไลน์แล้วก็ไลน์อธิบายตามมาทันทีเลยครับ
คุณอลงกรอธิบายว่า
ปัญหาทุเรียนไร้คุณภาพเช่นทุเรียนอ่อนแก่มีจริง
เพราะสี่เดือนที่ผ่านมานี้ทุเรียนที่ส่งออกกว่าสี่แสนตัน
แสนตันเนี่ยคิดเป็นลูกก่อนหนึ่งร้อยยี่สิบล้านลูก
มันก็เกิดการผิดพลาดจากมือตัดมือคัดและผู้ประกอบการ
โดยเฉพาะมือใหม่ที่เข้ามาค้าขายทุเรียน
ในช่วงสองปีนี้ เข้าคนทุเรียนหน้าใหม่เข้ามามากเพราะราคาดีตลาดโต
แต่ว่าปัญหาทุเรียนอ่อนทุเรียนแก่ทุเรียนสวมสิทธิ์
ในฤดูการปีนี้ลดลงนะครับ แล้วมีแนวโน้มดีขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆเพราะอะไร
เพราะว่าสองสามปีมาเนี่ย ทางราชการก็เข้มงวดกวดขัน
กับชาวสวนและลง เขาร่วมมือกันแข็งขันมาก เพื่อรักษาคุณภาพทุเรียน
ตั้งแต่ในสวนจนถึงตลาด มีชุดตรวจพิเศษจับเอาโทษหนักทั้งจำคุก
ทั้งปรับทั้งถอนใบอนุญาต รวมทั้งป้องกันทุเรียนจากต่างชาติ
ไม่ให้มาสวมสิทธิ์เป็นทุเรียนไทยเพื่อส่งออก อันนี้ก็เป็นไปตามนโยบายของ
รัฐมนตรีเฉลิมชัย แล้วก็เป็นภายใต้ สิบแปด มาตรการของ
ฟุตบอร์ด ซึ่งมาตรการลำดับที่สำคัญคือหนึ่งคือ
มาตรการรักษาคุณภาพ และมาตรฐานทุเรียนสวนทุเรียนและลง
คุณอลงกรบอกว่าในแต่ละปีมีสวนที่ส่งออกทุเรียนและผลไม้
เป็นจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งแสนแปลง ในปีหกห้าปีนี้
ที่พัฒนาคุณภาพ และมาตรฐานได้แบบนี้
ด้วยมาตรฐานเช่นนี้แหละ ประเทศไทยจึงเป็นประเทศเดียวที่จีน
ยอมให้ส่งทุเรียนสดไปขายในจีนได้ เน้นตรงนี้
เน้นว่าประเทศไทยจึงเป็นประเทศเดียวที่จีนยอมให้ส่งทุเรียนสด
ไปขายในจีนได้ ส่วนทุเรียนประเทศอื่น
ก็ต้องแช่เย็นแช่แข็ง หรือแปรรูป
ถึงจะส่งออกไปจีนได้เพราะสวนทุเรียนไม่มีมาตรฐานของจีน
ไม่ผ่านมาตรฐานของจีน วันนี้ทุเรียนไทยสามารถครองตลาดจีนเป็นที่หนึ่ง
แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด นำเงินเข้าประเทศจากการส่งออก ทุเรียน
ทะลุกว่าแสนล้านบาทในปีที่ผ่านมาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
จากไม่กี่หมื่นล้านเมื่อสี่ปีก่อน กลายมาเป็นหนึ่งแสนล้าน
แล้วถ้าไปรวมผลไม้ทั้งหมด คุณอลงกรบอกว่า
ไทยครองมาร์เก็ตแชร์ในตลาดจีนกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับหนึ่ง
ส่วนอันดับสองคือชิลี สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับสามได้แก่เวียดนาม หกเปอร์เซ็นต์
ทั้งที่เวียดนามเนี่ยเขามีพรมแดนติดกับจีน ฉะนั้นก็เรียกว่าทุเรียนไทยผลไม้ไทยเนี่ย
ครองตลาดและครองใจคนจีนแบบแน่นหนามั่นคง อย่างไรก็ตามการส่งออก
ด้วยปริมาณมากและภายในเวลาที่จำกัด ก็ต้องมีข้อผิดพลาดบ้าง
แม้จะช่วยกันดูแลเข้มแค่ไหนก็ตามเพราะมีปริมาณการส่งออกทุเรียนสี่แสนกว่าตัน
คิดเป็นลูกหนึ่งร้อยยี่สิบล้านลูกในช่วงสี่เดือนแรกของฤดูกาลผลไม้ปีหกห้า
นี่คือความจริงและความยากในการค้าขายทุเรียนสดที่คุณทุเรียนว่าเนี่ยนะ
ที่คุณอลงกรว่ายิ่งกว่านั้นยังมีปัญหาใหม่เกิดขึ้น
คือผู้ค้ารายใหม่และจีนที่เห็นตลาดโตราคาดีเข้ามาค้าขายเพิ่มขึ้น
แต่ขาดประสบการณ์จึงมักเกิดปัญหาเรื่องการตัดการคัดทุเรียน
กรมวิชาการของกระทรวงเกษตรเขาจึงต้องจัดหลักสูตร
ฝึกอบรมบ่มเพาะพัฒนาฝีมือ ตัดและมือคัดทุเรียนและลง
เช่นที่สวพหกที่จังหวัดจันทบุรีก็นำร่องแล้ว
นอกจากนี้ ทุเรียนกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านลูก
ต้องขนส่งไปจีนข้ามน้ำข้ามเขาข้ามลาวข้ามเวียดนาม
ระยะทางกว่า สองพัน กิโล บางครั้งก็ติดด่าน สิบ วัน ยี่สิบ วัน
ก็ยิ่งมีโอกาสบอบช้ำหรืองอมไปบ้าง ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่
คงไม่มีใครอยากขายครั้งเดียวแล้วเลิกขาย ฉะนั้นเนี่ย
ก็มีการนำระบบตรวจสอบย้อนกลับ เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่นำมาใช้เพื่อแก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น
รวมทั้งการพัฒนาแปลงใหญ่ วันนี้
ไทย ทุเรียนไทยออกจากนอกจากจะเป็นแชมป์ในตลาดจีนแล้ว
ยังเป็นแชมป์โลกด้วยครับ จากความร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ของทุกภาคส่วนพร้อมกับการแก้ไขปัญหาทุกปัญหา
ด้วยความใส่ใจทั้งปัญหาปัจจุบันและโจทย์ในอนาคตด้วย นี่คือคำชี้แจงจากคุณอลงกรณ์
ซึ่งดูแล้วเนี่ยมันคนละเรื่องกับที่สุภาพสตรีคนหนึ่งใส่เข้ามาในติ๊กต๊อก
ฟังแล้วก็โล่งใจ แล้วก็เพิ่งรู้จากคุณอลงกรว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีเจ้าหน้าที่
ที่เป็นชุดพิเศษคอยตรวจ คอยสอดส่องตรวจตราปัญหานี้อย่างจริงจัง
เจอทำผิดก็เอาโทษหนักทั้งปรับทั้งถอนใบอนุญาตอัตราโทษสูงสุดติดคุกนะครับ
แล้วข้อมูลที่หักล้างกับข้อมูลในติ๊กต๊อกก็คือ ด้วยมาตรฐานที่เราเอาจริงเอาจังแบบนี้
ประเทศไทยจึงเป็นประเทศเดียว ที่จีนยอมให้ส่งทุเรียนสดไปขายในจีนได้
นี่สำคัญตรงนี้ ข้อมูลนี้ก็จึงเป็นข้อมูลที่หักล้างกับในติ๊กต๊อก
เป็นอันว่าจบนะครับ ผมเอาปัญหาทุเรียนไทยส่งไปจีน
เอามาให้ดูเพื่อจะเห็นว่า ต่อไปนี้เราก็เดินหน้าต่อ
นึกว่าตอนนี้โลกทุกวันนี้ใครก็เป็นเจ้าของสื่อได้
ใครก็เป็นผลิตสื่อได้ใครก็ส่งกันว่อนในโลกออนไลน์ได้
แต่ควรจะระมัดระวังกันหน่อยนะครับไอ้ข้อมูลและข้อเท็จจริงกันหน่อย
แบบนี้เนี่ยเห็นแล้วมันก็ตกใจ
ถ้าส่งข้อความเป็นเท็จ ออกมาเรื่อย
ออนไลน์ก็ทำลายตัวเองหาความน่าเชื่อถือไม่ได้
แล้วใครจะไปตามดู นี่ก็ฝากไปถึงคนที่ดูแลเกี่ยวข้องกับเรื่องติ๊กต๊อกด้วย
ไม่งั้นแล้วโพสต์ออกมาตกใจเลยครับ
หวังว่าได้ฟังคำชี้แจงจากคุณอลงกรแล้วเนี่ย
คนที่คนที่เป็นห่วงชาวสวนทุเรียนสบายใจได้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ
ปัญหาทุเรียนอ่อนซื้อไปกินไม่ได้ปัญหาใหญ่นะ
โดยเฉพาะถ้าเรื่องการส่งออกด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะ